มีรถกระบะคันหนึ่งนะคะไปจอดอยู่ริมถนนแล้วอยู่ดีก็เปิดท้ายจูงมือผู้ชายคนนึงออกมาจากรถ
แล้วให้ไปยืนอยู่ริมถนนแล้วทิ้งเอาไว้แบบนั้นเลย
แล้วรถกระบะคันนี้ก็ไปเลยอะค่ะแล้วทิ้งไว้ตั้งแต่ตีสองยันเกือบสิบโมงเช้าอะ
มีคนมาเห็นก็เลยไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวดูภาพนะคะเนี่ยค่ะ
รถกระบะคันนี้ขับมาจอดที่สามแยกวัดคริสต์นะคะเป็นกระบะแบบมีคอกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ
เลี้ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะจอด
เดี๋ยวจะมีผู้ชายลงมาจากรถสองคนเปิดฝาท้ายกระบะ
ดึงตัวผู้ชายที่นั่งอยู่หลังรถกระบะให้ลงมา
แล้วก็จูงไป ให้ไปยืนอยู่ข้างทาง
นี่คือช่วงประมาณตีสองเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วทิ้งให้ยืนไว้แบบนี้ ครับ
แล้วรถกระบะก็ไปเลยแล้วยืนอยู่แบบนี้ตีสองจนสิบโมงเช้า
โอ้โหชาวบ้านเห็นเลยต้องรีบแจ้งตำรวจให้มาช่วยค่ะ
เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมง ก็คือพี่มาตั้งร้านเจ็ดโมงก็คือเห็นแล้วเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น ยืนกอดอก ยืนกอดอกอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลยอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่พูดไม่จาคนให้น้ำก็ไม่กินให้ข้าวอะไร ยืนอย่างเดียวเลยยืนนิ่งๆไม่พูดไม่จา แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ไม่พูดไม่จายืนคอตกอยู่แบบนั้นนะชาวบ้านบอก
ตำรวจสพบังคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนำตัวไปที่โรงพักค่ะ
ที่ตัวก็ไม่มีเอกสารอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร

สุดท้ายเนี่ยนะคะก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกับป่วยจิตเวท

เรียกเขาว่าในเบิร์ตก็แล้วกันค่ะอายุสามสิบเจ็ด
มีแผลที่ขาแบบนี้ มีรอยตุ่มๆเหมือนยุงกัดเต็มขาเต็มตัวเลย
ก็ต้องประสานไปที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะคะ
ทางผอศูนย์นะคะผอสุพัตราก็มารับตัวไป
เจ้าหน้าที่พมก็มาถามมาคุยด้วย
ผู้ชายคนนี้นิ่งเงียบ ไม่คุยไม่พูดอะไรเนี่ยชี้ไปอย่างเดียวแต่ไม่พูดอะไรเลยนะคะ
ทิ้งกันอยู่แล้ว บอกได้ไหม เราอยากบอกอะไรเราไหมบอกชื่อนามสกุลเนาะอยู่ที่ไหน เอาอยู่น้ำไปลูกอยู่น้ำปะ
จะได้ช่วยเหลือหาตามหาญาตินะจ๊ะอยู่ตรงไหน
ทีนี้ค่ะกู้ภัยต้องมาช่วยอีกแรง
ก็นำภาพผู้ชายคนนี้นะคะไปโพสต์ตามเพจต่างเพื่อตามหาญาติ
สุดท้ายมีคนมาให้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้ป่วยจิตเวท
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ทางกู้ภัยทางศูนย์คนไร้ที่พึ่งก็พาไปส่งบ้านพักที่จังหวัดราชบุรี
ไปเจอกับญาติของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เขาเคยรักษาตัวอยู่
โรงพยาบาลชลประธานจังหวัดนทบุรี
กำลังจะย้ายสิทธิ์มารักษาที่โรงพยาบาลในราชบุรี
ก็จะมีอาการเบลอเดินออกไปนอกบ้าน
เวลาไม่ได้กินยาก็จะเดินออกไปโบกรถอยู่ริมถนน
แล้วก็สื่อสารกับคนไม่ค่อยเข้าใจคือไม่พูดไม่จาไม่อะไรอะค่ะ
บางทีชาวบ้านเห็นก็สงสารอาสาจะพาไปส่ง
แต่สุดท้ายก็คุยกับคนไม่ได้คุยไม่รู้เรื่อง

ก็เลยสงสัยว่ารถกระบะคันนั้นเขาก็คงสื่อสารกับ
ผู้ป่วยจิตเวทท่านนี้ไม่รู้เรื่อง

ก็เลยไปทิ้งไว้ข้างทางละมั้งคะ
แต่แหมจริงก็ถ้าเกิดถ้าเกิดคุยไม่รู้เรื่อง
อาจจะพาไปหาตำรวจไปอะไรก็น่าจะดีกว่าเนอะ

เรื่องต้นนะคะก็ต้องมีการประสานให้พมจังหวัดราชบุรีมาดูแล
เรื่องของการย้ายสิทธิ์รักษาผู้ป่วย
ตามกระบวนการตามขั้นตอนนะคะ โอ้โห ทุกผู้ชมครับ